ท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งฮะอายุยี่สิบสี่ปี

นี่วัยกำลังแบบเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัว
ปรากฏว่าเสพยาบ้าอย่างหนักครับ
พ่อก็ห้ามดุดาต่อว่าทะเลาะกับพ่อ
พ่อต้องเรียกตำรวจมาระงับเหตุให้

ทางลูกจะคลุ้มคลั่งนะครับสุดท้ายขับรถของพ่อนี่แหละ

แถวบางพลีสมุทรปราการตำรวจต้องไล่ตามนะครับกว่าจะระงับเหตุได้
ตำรวจต้องไล่ตามกว่าจะรองรับเหตุได้
ลงมา
ลงมา
ตำรวจต้องไล่ตามกว่าจะรองรับเหตุได้

ตำรวจต้องไล่ตามกว่าจะรองรับเหตุได้

ตำรวจต้องไล่ตามกว่าจะรองรับเหตุได้

มึงยังไม่ได้

นะ เพราะว่ามันอยู่บนรถครับ อ้าวอยู่บนรถนะ

พ่อผมชอบกินไข่ต้มไก่ครับ นี่ฮะกัญชาแห้งฮะ ตอน
ตำรวจที่ไปตามจนควบคุม

ตรวจค้นในรถเจอห่อกัน
ชาแห้งบอกอ๋อของพ่อ

การนี้นะครับชายหนุ่มคนนี้
เนี่ยขับรถอีซู
มิวเอ็กซ์ของพ่อเนี่ยหนีมานะครับถนน
ทพารักษ์แถวปากซอยธนสิทธิ

บ้านมานะฮะเพราะว่าพ่อเขาแจ้งว่าลูกชายเนี่ย
เมายาบ้านะครับปรากฏว่าขับรถหนี

ตำรวจก็ไล่ตามจนช่วงรถติดอะไป
ต่อไม่ได้อะลงไปเคาะกระจกยัง
ก็ไม่ยอมเปิดนะครับสุด
ท้ายนะฮะพยายามขับหนี
จนต้องยิงยางรถเพื่อ
สกัดนะครับแล้วก็ควบคุมตัวไว้ได้

สิบสี่ ปีนะในรถก็เจอใบ

ตำรวจต้องไล่ตามกว่าจะรองรับเหตุได้
นี่ เพราะว่ามันอยู่บนรถครับ อ้าวอยู่บนรถนะแล้วมึงรู้ได้ไงว่ามันเป็นยาเสพติด
ไม่ครับผมคิดว่าพ่อเอามาใส่ต้มไก่ครับ พ่อมันจะรู้ได้ไงล่ะ

ต้มไก่จริงหรือเปล่า นะสุด

มานะแต่บอกผมเสพมาโอ้
ผมเสพมาตั้งแต่สามวันก่อนแล้ว
แล้วยังไงคะ ไม่เป็นไรฮะก็ตรวจวันนี้
มันฉี่สีม่วงก็มี
สพบังพลีก็ดำเนินคดีไป
ครับก่อนหน้านี้ครับพ่อของหนุ่มคนนี้เนี่ย
แจ้งตำรวจบอกช่วยมารองับเหตุหน่อย
ลูกชายอารวาสคลุมคลั่งอยู่ในบ้าน
บ้านอยู่ที่หมู่บ้านในซอยบางปลาสิบสองนะครับตำรวจไปถึงเนี่ย
นายเรืองศักดิ์กำลังทะเลาะกับพ่ออยู่นะครับ
สุดท้ายฉวยจังหวะขับรถของพ่อ
ขับหนีออกจากหมู่บ้านไป

พาไปบำบัดเสียเงินมาหลายแสนบาทก็ไม่เป็นผล
พ่อบอกว่าวันนี้ก็ตักเตือนอีกพอตักเตือนลูกจะทำร้าย
เลยต้องแจ้งตำรวจให้มาช่วยระงับเหตุ สอนมีแต่สอนอยากให้ดี ไม่มีสอนให้ชั่ว จำได้ไหม ไม่ไม่ต้องพูดขออะไรให้ทุกอย่าง เองไม่ต้องพูด พ่อเดี๋ยวอด เองมาก่อนพ่ออะไรไงพ่อเป็นพ่อไหม พ่อเป็นพ่อหรือเปล่า รถไปส่งพ่อแม่ที่ทำงานครับแล้วก็พ่อ
ผมก็เลยบอกพ่อเดี๋ยวผมขับให้หลังจากนั้นก็ ก็เกิดตำรวจสกัดจับครับแล้วผมก็ตกใจครับผมก็เลยขี่หนีครับ แล้วโดนรถชาวบ้านเท่าไหร่คันไหม โดนประมาณไม่เกินสามคันครับ เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไม่รู้ตัวนะ เนี่ยเขาบอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรนะอืม
ผมจะขับรถไปส่งพ่อที่ทำงานแล้วพ่อ ไม่ยอมให้ผมขับ
ผมก็เลยบอกจะขับให้แล้วผมก็ขึ้นมาขับรถ

พ่อบอกเรื่องนี้อย่ามาว่าพ่อกับแม่ไม่สั่งสอนนะ
สั่งสอนตลอดฮะแต่ไม่จำฮะเสพยาอย่างเดียวครับ
โอ้โหคือน่าเห็นใจคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันนะ
ก็เหมือนกับทุกกรณีแล้วฮะทุกคดีอะยาเสพติดทำไมมันหาง่ายเลย

แล้วก็ทำให้ชาวบ้านเขาก็รถก็มีเสียหายไปด้วยครับ
ทีนี้จังหวะที่ตำรวจไล่ล่า
ก็ตกออกตกใจเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเราได้คุยกับวินจักรยานยนต์คนนึงที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่าเมื่อเช้าอะก็เห็นรถของคนก่อเหตุน่ะ
ขับมาด้วยความเร็วพุ่งออกมาจากหมู่บ้านเลยแล้วก็พุ่งหน้ามุ่งหน้ามาตามถนนซอยบางปลาสิบสอง
มาด้วยความเร็วตอนนั้นเขากำลังจะไปส่งผู้โดยสารพุ่งมาขนาดนี้หักหลบแทบไม่ทันเพราะกลัวจะโดนชน
แล้วก็เห็นตำรวจสายตรวจขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามแต่ตอนนั้นเขาไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
รถมาจากไหนไม่รู้พี่แล้วก็มารถเสียอยู่ตรงหน้าธนาคารกสิกร แล้วก็
รถไปเลยกลางถนนเลยแล้วเขาก็หนีไปไหนไม่รู้
คนพอดีผมไม่เห็นผมก็เลยขี่รถเข้าข้างทางแค่นั้นแหละพี่แล้วก็มารู้ข่าววันนี้

ผมเห็นตำรวจมาเต็มเลย

มีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเกิดขึ้น
พักหนึ่งเห็นตำรวจเขาแยกย้ายกันไป

นี่แหละฮะพิษภัยของยาเสพติด

เสพยาเข้าไปเป็นอะไรก็ไม่รู้เลยนะคะ